สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็ต้องสวัสดีอาจารย์เผ่าทองด้วยนะคะ
มินเชื่อว่าถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว
แต่เชื่อว่าในหัวใจคนไทยทุกคน
ก็ยังคงเก็บความโศกเศร้าแล้วก็ความอาลัย
นับเป็นช่วงเวลาการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวไทยทุกคนนะคะ
เราไปรวมตัวกันอยู่ที่ท้องสนามหลวง
เพื่อที่อย่างน้อยจะได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านอีกสักนิดนึงก็ยังดี
แต่มินได้ยินมาว่าท้องสนามหลวงที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน
จริงแล้วมีชื่อเดิมก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะอาจารย์
คลายฉงน ประวัติความเป็นมาของท้องสนามหลวง ชื่อนี้ได้มาจากที่ใด
ครับก็เคยมีคนออกนามท้องสนามหลวงปัจจุบันนี้ว่าทุ่งพระเมรุ ค่ะ
ก็เป็นคำที่เคยใช้กันแต่โบราณนะครับแล้วก็ มาเปลี่ยนแปลงในครั้งรัชกาลที่สี่
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มีหมายรับสั่งให้เปลี่ยนชื่อ
เรียกกันว่าท้องสนามหลวง นะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องกราบเรียนว่า จะทุ่งพระเมรุก็ดี ค่ะ
กันพื้นที่ดินด้านข้างของพระบรมมหาราชวังก็คือด้านทิศเหนือเนี่ยนะครับ สร้างเป็นทุ่งนา ตรงนี้เป็นนาหลวงนะ
ครับ เป็น ที่นาหลวงครับอ๋อเป็นที่นาเลย
เป็นนาหลวงที่อยู่ในเขตกำแพงเมืองชั้นใน นะครับ อืม
อันนี้นี่ต้องกราบเรียนว่าสืบเนื่องมาจากในสมัยกรุงศรีอยุธยา
เมื่อข้าศึกเนี่ยมาล้อมกรุงศรีอยุธยาเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยนะครับ
ในครั้งนั้นนี่ต้องกราบเรียนเลยนะครับ
ว่าเราเคยเรียนประวัติศาสตร์เก่าๆกันมาว่า
พระมหากษัตริย์ทรงอ่อนแอหรืออะไรต่างๆ
จริงๆแล้วต้องกราบเรียนว่าพระมหากษัตริย์ทุกรัชกาลเนี่ยนะครับ
ทรงเข้มแข็งแล้วก็ทรงเป็นผู้นำทัพที่เข้มแข็งจริงๆ
ในปลายกรุงศรีอยุธยาครั้งนั้นเนี่ยนะครับ
ถ้านึกถึงว่าพระมหากษัตริย์ไม่เข้มแข็งเนี่ยนะครับ
ข้าศึกจะไม่สามารถล้อมกรุงศรีอยุธยาได้ตั้งปีเศษ
คือล้อมอยู่ปีเศษนะครับ ตีไม่ได้ตีไม่แตกครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เราต้องแตกพ่ายไปในครั้ง สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยนะครับ
ก็เพราะว่าเราหมดเสบียงอาหาร นะครับ
ข้าศึกเนี่ยใช้วิธีตัดเสบียงนะครับ
ปกติแล้วที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ย
เราจะมีแม่น้ำล้อมรอบสามสายเจ้าพระยาป่าสักแล้วก็ลพบุรีนะครับ
ข้าวที่ปลูกในนาโดยรอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชัยนาท
ราชสิงห์บุรีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอ่างทอง
ก็จะใส่เรือข้าวเปลือกเนี่ยส่งเข้ามานะครับ
พายตามแม่น้ำมาแล้วก็เข้ามาสู่ในคลองในตัวเกาะเมืองอยุธยา
คลองเนี่ยนะครับในส่วนที่เอ่อจะเข้าเมืองเนี่ย
ก็จะมีซุ้มกำแพงเมือง และตรงกำแพงเมืองที่คร่อมคลองเนี่ย
ก็ทำเป็นซุ้มประตูนะครับ
เรือก็จะพายลอดซุ้มประตูคือลอดกำแพงเมืองเข้ามา ค่ะ
เราเรียกว่าประตูเข้าเปลือกเข้าเปลือกทั้ง พื้นที่โดยรอบอยุธยาเนี่ยจะเข้าคลองเดียว
เพื่อที่จะเก็บภาษีได้ถูกต้อง จะมารับลักลอบทางอื่นเนี่ยไม่ได้
เพราะฉะนั้นพม่าก็จะปิดเส้นทางคลองประตูเข้าเปลือกเนี่ย
มันเราก็ไม่มีเสบียงเพราะฉะนั้นในสมัยพระเจ้าเอกทัตเนี่ย
เรารักษาเมืองได้ปีเศษปียาวๆเลยนะครับก็ถือว่าทรงเข้มแข็งในระดับหนึ่งแล้ว
เสบียงหมดเนี่ยอดอยากถึงขนาดเราก็ต้องแตกแพ้พ่ายไปนะครับ
เพราะฉะนั้น รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเมื่อสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย
ทรงทราบดีถึงปัจจัยหลักสำคัญในเรื่องของเสบียงอาหาร
เพราะฉะนั้นเพื่อให้ข้าศึกได้เห็นนะครับว่าเราสร้างเมืองใหม่แล้ว
และเมืองใหม่จะไม่มีวันอด เราจะไม่มีขาดเสบียงเลยเนี่ย
ก็โปรดให้สร้างท้องนาหลวง ติดกับพระบรมมหาราชวังในเขตกำแพงพระราชฐานชั้นใน
เขตกำแพงเมืองชั้นในนะครับแล้วเราก็ทำนาจริงๆ เป็นทุ่งนาหลวงอืม
ตั้งแต่ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ทำนาหลวงเรื่อยมานะครับ ตั้ง สิบสาม ปีจนกระทั่ง สองพัน
เราใช้ทุ่งนาหลวงเนี่ยในวัตถุประสงค์อื่นเป็นครั้งแรก
พระบรมศพของสมเด็จพระปฐมบรมราชชนก พูดภาษาชาวบ้านก็คือ
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพ่อของรัชกาลที่หนึ่งนะครับ
เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อ สองพัน
แล้วจากนั้นชาวบ้านก็เลยเรียกติดปากจากทุ่งนาหลวงเนี่ยนะครับ

เพราะมีการสร้างพระเมรุมาตรตรงนั้นนะครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยในรัชกาลต่อๆมาเมื่อมีการสร้างพระเมรุมาตร
ถวายพระเพลิงพระบรมศพต่างๆ หรือเอ่อพระศพเจ้านายต่างๆเนี่ย
ก็สร้างกันที่ท้องสนามหลวงต่อเนื่องกันมานะครับ
จากเคยเรียกกันว่านาหลวงนาหลวงก็กลายเป็นทุ่งพระเมรุมาตลอดนะครับ

ก็จะมีพระราชดำริบอกว่า
เอ๊ะ พื้นที่ตรงนี้เคยเป็นนาหลวงมาก่อนนะครับ
แล้วก็ทำนามาโดยตลอด

การศึกพม่าทางด้านตะวันตกก็คงจะหมดสิ้นไปแล้ว
ประเทศอื่นไม่ว่าจะเป็นเวียดนามลาวเขมร
ก็ไม่เคยยาตราทัพเข้ามาถึงพระนครเลย

ก็รับสั่งว่าเบาใจแล้วนะครับ
แล้วก็การทำนาเองก็ไม่จำเป็นต่อไปแล้วนะครับ

ก็จะไม่ใช่ทุ่งนาหลวงนะครับ

ทุ่งพระเมรุก็เป็นอัปมงคลนะครับ

ก็หมายถึงว่าแช่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ

ก็เลยเปลี่ยนให้เรียกว่าท้องสนามหลวงนะครับ
ท้องของสนามก็คือท้องก็คือพื้นที่ตรงกลางว่างๆใหญ่ๆ

สนามหลวงก็คือสนามของพระเจ้าแผ่นดินนั่นแหละ นะครับ ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าจะใช้งานอะไรก็ใช้ออกนามว่าท้องสนามหลวงแทน
คลายฉงน ท้องสนามหลวงในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง

ต่อมาพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด
ได้ใช้เป็นสถานที่ตั้งพระเมรุมาตรเป็นครั้งแรก
จนชาวบ้านเรียกติดปากว่าทุ่งพระเมน
จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด

ได้ออกประกาศให้เปลี่ยนชื่อเป็นท้องสนามหลวง
อาจารย์คะมินได้ยินมาอีกคำหนึ่ง

ของรัชกาลต้นๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ
สำหรับคำว่ามหรสบออกทุกข์

ปกติแล้วถ้าเวลาในช่วงเวลาของการไว้ทุกข์แบบนี้เรา
เราจะเป็นที่ทราบกันว่าเรางดมหรสบใช่ไหมคะ

แล้วมหรสบออกทุกข์นี่มันมันฟังดูขัดแย้งกันไหมคะอาจารย์
มหรสพออกทุบเนี่ยจะจัดเฉพาะ ในช่วงการถวายพระเพลิงพระบรมศพ นะครับ การ
เสด็จสวรรคตของพระมหากษัตริย์เนี่ย ไม่ได้มีคำไหนเลย
สวรรค์ก็คือสวรรค์ข้างบนฟ้านะครับ
คตะเนี่ยก็คือการไป

สวรรคตเนี่ยเราจะแปลรวมๆนะครับ

การเสด็จกลับคืนไปสู่สวงสวรรค์

ทรงเป็นสมมุติเทพนะครับ
เสด็จนะครับจุติลงมานะครับ

ให้กับราษฎรเมื่อถึงวาระ

ก็จะเสด็จกลับคืนสู่สวรรค์

การพระบรมศพการถวายพระเพลิงพระบรมศพเนี่ย
ในชุดที่เวลาที่เชิญพระบรมศพไปประดิษฐานที่ท้องสนามหลวงแล้วเนี่ยนะครับ
ก็จะมีมหรสบสมโพธิต่าง

มหรสบสำหรับส่งเสด็จนะครับ
เราราศดรต้องรื่นเริงดีใจ
ที่พระมหากษัตริย์เนี่ยจะได้ขึ้นไปเป็นสมมุติเทพ

แม้ว่ามันจะขัดกับความรู้สึกจริงๆนะครับ
บางคนรำไปทั้งน้ำตา
บางคนเล่นดนตรีไปก็ทั้งน้ำตา
แต่ว่า โดยจารีตประเพณีแล้วเนี่ย

พระองค์ท่านจะไปในสถานที่ที่ดี
สถานที่ที่สูงส่งนะครับ
เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องพร้อมใจกัน
มีมหรสพสมโภชมีหลายรูปแบบมหรสพสมโภชนั้นนะครับ

ไม่ว่าจะลำยวนลำโคมลำกระถางนะครับ
มียวนหกก็คือกายกรรมนะครับ
มีโขนมีละครนะครับค่ะ
มีต่างๆนาฏศิลป์ชั้นสูงต่างๆเนี่ย
ล้วนแล้วแต่ออกมาแสดงให้ประชาชนได้ชม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือละครใน
ละครในเนี่ยก็จะเป็นละครที่เป็นผู้หญิงแสดงล้วน
สุภาพสตรีล้วนแล้วก็ผู้แสดงทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสุภาพสตรีที่อยู่ฝ่ายในนะครับ
เป็นเจ้าจอมเจ้าจอมมารดาเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ก็ คุมกันขึ้นเป็นละครขึ้น
ตามปกติแล้วละครในละครผู้หญิงล้วนเนี่ย
ก็จะเล่นในพระบรมมหาราชวังเท่านั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นในการพระบรมศพพระมหากษัตริย์ในอดีตเนี่ย
ก็จะมีละครในเนี่ยออกมาด้วยนะครับ
นอกเหนือจากโขนละครอื่นๆแล้ว
หนังใหญ่ก็มีเพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้มีโอกาสได้เห็นนะครับ
ราษฎรทั่วไปในร้อยวันพันปีก็จะไม่เคยเห็นละครในนะครับ

ก็จะมาเล่นเป็นมหรสบออกทุกข์
เพราะเชื่อกันว่าหลังจากที่ มีการออกพระเมรุแล้ว
ถวายพระเพลิงพระบรมศพแล้วก็ออกทุกข์

ละครในเป็นละครที่เกิดขึ้นในราชสำนัก

ราษฎรทั่วไปจะได้มีโอกาสชมในงานมหรสพการออกพระเมรุเจ้านาย
ละครนอก เป็นละครที่แสดงกันนอกราชสำนัก
ดำเนินเรื่องรวดเร็วตลกขบขัน
และใช้ผู้ชายแสดงเท่านั้น
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
มินเชื่อว่าหลายๆคนรวมถึงอย่างน้อยตัวมินเองนี่แหละ
เวลาที่เราไปท้องสนามหลวง
คงกลับไปด้วยความรู้สึกที่แตกต่างจากเดิม
หลังจากรู้ที่มาแล้วก็ที่ไป

การมีอยู่และการถูกสร้างขึ้นของทุ่งพระเมน
หรือว่าท้องสนามหลวงในปัจจุบันนะคะ
วันนี้เชื่อว่าน่าจะคลายฉงนคุณผู้ชมไปได้อีกประเด็นหนึ่งด้วยนะคะ
วันนี้หมดเวลาของมิ้นกับอาจารย์เผาทองแล้ว